วันนี้ผมจะ มาซื้อถุง

เหมือนวาซาบิขึ้นสมอง

อืม เฮ้ย มาซื้ออะไร ครับ เออ

ราคาถูกที่สุด

ถุงมือยางอเนกประสงค์สิบชิ้นนะฮะ

ทนสารเคมีสวมใส่สะดวกสบายยืดหยุ่นถนัดมือ

สูตรผสมด้วยว่านหางจระเข้

แล้วถ้ามีว่านหางจราเข้อย่างนี้ก็สัมผัสแบบก็มือก็นุ่ม

เคลือบด้วยว่านหางจราเข้ใส่แล้วนุ่มมากเลย

มนี่ถุงมือยางสกอตไบรท์ครับผม
ถุงมือสำหรับงานสวนขนาดใหญ่
เนื้อยางหนาใช้งานทนทาน
และที่สำคัญราคาถูก มากของ ผมถูกกว่า

ถ้าเถียงกันอีกนิดเดียว จะถูกตีแล้วนะคะ นั่นไง
เข้าไปข้างใน ค่ะไป ถูกต้องครับเจ๊

มีมูลค่า สี่พัน บาท ถามเลยค่ะว่าถุงมือจากสกอตไบรท์ทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

เธอ โอเค หายนะอีกว่าวะเนี่ยตอบว่า อันนี้ค่ะ
เอาละค่ะคุณดิวดิวกับคุณปิ๊งปิ๊งนะคะตอบว่าอันแรกนะคะ
ถุงมือยางสังเคราะห์อเนกประสงค์สิบคู่จากสกอตไบรท์เป็นราคาที่ถูกที่สุด
เป๊กขอเฉลยอันนี้ค่ะ ถุงมือจาก ค่ะนี่ยิ่งกว่าประกวดอีกนะคะเนี่ย
ถุงมือเคลือบว่านหางจราเข้แพ็คหนึ่งคู่ราคาอยู่ที่

หรือว่าผิดวะ
และเป๊กจะเฉลยอันนี้ค่ะอันที่คุณปิ๊งปิ๊งใช้อยู่ประจำนะคะ
ถุงมืองานสวนหนึ่ง คู่ราคาอยู่ที่ ใช่ค่ะ ห้าสิบเก้าบาท และ อันที่ หนึ่งนะถุงมือ ยาง สงเคราะห์อเนกประสงค์สิบคู่ต้องถูกกว่าสามสิบ กว่าบาทสามสิบ
ต้องถูกที่สุดนะคะคุณถ้าไม่ถูกที่สุดเกมพลิกกลับบ้านเลยเอาตัวช่วยไปนอนกอดอุ่นๆกันสองคนโดยที่ไม่เกิดประโยชน์อันใดเลย
เลขสองมาแล้ว ห้าหรือหกจะเป็นห้าสิบสองหรือ
สิบสอง ถ้าห้าสิบสองโอเคได้ไปต่อถ้าหกสิบสองกลับบ้านเลยค่ะเจ๊งบงเจ๊งบง
ราคาอยู่ที่

กรี๊ดกราดกันสุดฤทธิ์นะยินดีด้วยตอบถูกนะคะ
ข้อต่อไปค่ะตัวเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
มีมูลค่า แปดพัน บาทค่ะ

ถามว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
ข้อต่อไปแกงป่วนของเรา
เอาถุงเท้าที่คุณพ่อบ้านแม่บ้านต้องเคยซื้อกัน

จะเป็นอย่างที่คิดกันหรือเปล่า
พรุ่งนี้มาดูราคากัน
แต่ตอนนี้ไปลุ้นโชคกันก่อน
กับป่วนท้าด่วน
ร้านนะเอ้ย หุย เจ๊ ฮะ เจ๊ทำอะไรอะ
นี่เจ๊ เจ๊เป็นหมาตำรวจปะเนี่ย

กินอะไร เฮ้ยนี่ไข่เงินผ่อนใครวะเนี่ย

นี่ไงไข่นะค่อมเออ

ขอบใจ นี่ ใช่ไม่ธรรมดาเนี่ย ไข่ดาวของนคร
ข้างในสุกข้างนอกดิบหากินยากไข่แบบเนี้ย เฮ้ย ข้างในสุกข้างนอกดิบนี่จบจากเกอร์ดองเบอร์ปะเนี่ยเบอร์ไปหมดแล้วนะเนอะ
เอาออกมาใช้ได้ไงอะ มีของตลอดเลย
ผมทอดกับเตารีด โอ้โห ไอ้บ้ามีหน้า

ถามให้เคลียร์ก่อนนี่เอาเตารีดทอด
ครับ อะแล้วเวลาจะรีดเสื้อผ้ากินไข่ดาว

ก็ดีสิถ้ากลิ่นติดเสื้อผ้า
เดินไปไหนสาวๆเห็นจะได้กิน
แล้วก็จะได้อยากเราบ้างไงเจ๊
อุ้ยเจ๊ อันนี้ผมต้องพูด เอาคำพูดเอาคำ ฮะ ทำไม เหรอ
ขโมยบทเหรออุ้ยจิตใจโหดเหี้ยมไม่อยู่ใกล้แล้ว
ก็เจ๊หันมาตรงเนี้ย เจ๊ถามอะ เออ เอา
เอาอย่างนี้ไม่อยากให้เข้าซีนดราม่า
เดี๋ยวถ้าอยากกินอาหาร
เป๊กอะจะ ซื้อกระทะ ให้นะ เบิร์ด อ๋อ มึงจำได้ใช่ ไหม

เฉียบ เดี๋ยวพูดคนเดียวเจ๊

เอ้ากระทะดีก็ต้องตาหัวม้าลายไง
เจ๊แล้วของเขาดีมีคุณภาพแบบนั้นน่ะ

แต่กระทะตาหัวม้าลายก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิด
เอ้าแล้วกระทะหัวม้าลายแบบไหนราคา

ใครรู้บ้างว่ากระทะตาหัวม้าลายสามแบบนี้
แบบใดราคาถูกที่สุด
หนึ่ง กระทะดาฝาแก้วขนาดยี่สิบแปดเซนติเมตร

สอง กระทะจีนด้ามไม้สัก
รุ่นไวต้าลักขนาด สามสิบสี่ เซนติเมตร
แท็บเล็ตถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เป็นตำรวจ ปปช ปลอมเป็นชาย รมต รอเมียตายรอเมียตาย ระเบิด นี่รู้จริง ใช่ไง คำย่อ รอสอพ.
พระ แล้ว แล้วพอขอรอ